เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เมื่อเพื่อนรักต่างวัยนะคะเล่นสนุกเกอร์ด้วยกันเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่ามันฝังใจตรงที่ว่าถูกโกง
ทีนี้พอถูกโกงแบบนี้แล้วค่ะก็มาเจอหน้ากัน
เวลาเจอหน้ากันทีไรก็มีการแขวะการแซะกันในเรื่องนี้ตลอด
สุดท้ายความแค้นมันสุมอก
ชักปืนออกมายิงเพื่อนจนตายคาวงเล่า
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ปิดจับภาพรถกระบะสีขาวขับเข้ามาในบ้านหลังเกิดเหตุ
สาลีจังหวัดนครสวรรค์เพียงแค่ไม่กี่อึดใจก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ผสมเสียงกรีดร้องของหญิงสาวปริ่มขาดใจเป็นเหตุร้ายที่เกิดตอนค่ำวันที่สามกรกฎาคม
ตำรวจภัยสาลีรุดไปตรวจสอบพบร่างนายอมรอุ่นสุวรรณหรือบอยวัยห้าสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเจาะเข้ากลางหลังท้ายถอยแก้มสิ้นใจจมกองเลือด
ผู้ก่อเหตุคือนายพัชรพงศ์แก้วรัฐหรือกุ้งวัยสี่สิบเก้าอาศัยความมืดหลบหนีไป
แววเจ้าของบ้านบอกก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นมีการตั้งวงดื่มเหล้ากัน
มีเพื่อนบ้านมาร่วมวงด้วย สี่ถึงห้า คนบอยกับกรุงเป็นหนึ่งในนั้น
ทั้งคู่เคยมีปัญหากันมาก่อนเรื่องนายกรุงเข้าใจผิด
คิดว่าบอยโกงแต้มสนุกเมื่อปีก่อนตั้งแต่นั้นมาก็บาดหมางกัน
เจอหน้ากันนายกรุงมักจะพูดจาแขวะนายบอยเป็นประจำ
หลังวงเล่าเลิกราในกรุงทำทีขอตัวกลับ
ก่อนย้อนกลับไปเอาปืนมายิงในบอยจากข้างหลังอย่างไม่ทันตั้งตัว
ต่อให้มีปีกก็หนีไม่พ้นตำรวจตามรวบตัวในกรุงเอาไว้ได้ขณะขับรถหนี
จนมุมพร้อมปืนจุดสามแปดโทษมรณะอยู่ในสภาพเมาแอ
นายกรุงสารภาพว่าก่อเหตุจริงพร้อมขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผน
เพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยและไม่ขอประกันตัว
ญาตินำศพนายบอยมาตั้งสวดที่บ้านท่ามกลางความโศกเศร้า
กฎชพันธ์จันแจ้งผู้เป็นภรรยาบอกตกใจและเสียใจ
ไม่คิดว่าจะเกิดการสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
เธอพุ่งเป้าสาเหตุมาจากเรื่องสนุกเกอร์ที่นายกรุงพูดแขวะตลอด
ตำรวจแจ้งข้อหานายกรุงฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้าน
โดยเฉพาะป้าแววยังตกใจไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนยิงก็บอกว่า อะไรนะอ้าวไอ้บอยยังไม่กลับหรือว่า ทีนี้คนตายบอกว่าอ้าวไอ้กูมึงจะมาเรียกกูไอ้ได้ไงกูเป็นพี่มึงเขาก็พูด
ตลอดชีวิตหรือตายตามกันไปเลย แม้จะเป็นหลานตัวเองก็ตามเมื่อคืนนี้ป้าเกาะคอเสื้อเขาด่าตั้งแต่ตรงนี้นะ แม้จะเป็นหลานตัวเองก็ตาม ฤทธิ์สุราที่มากับความแค้นถูกกลั่นออกมาด้วยเสียงปืน
ซึ่งนอกจากปมขัดแย้งเรื่องสนุกก็ยังอาจจะมีเรื่องอื่นแอบแฝง
ดุเดือดรุนแรงถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน